ส่งกำลังใจให้พี่ปอทฤษฎีกันดีกว่านะคะ

แล้วก็โดยการถูกตัดเท้าซ้ายออกไปนั่นเองนะครับ
แต่ว่าเหมือนว่าพี่ปอของเราจะกำลังใจดีค่ะ
บอกว่าเสียใจแต่ไม่มากค่ะ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดอาการของปทฤษฎีเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้รับการชี้แจงจากคุณอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวที่ออกมาเปิดเผยว่า
อาการโดยรวมของปอยังคงทรงตัวอยู่
แต่ว่าแพทย์ยังต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอดอย่างใกล้ชิดนะคะ
และจากการสอบถามไปที่คุณโบแวนด้าที่เข้าไปเยี่ยมคุณปอก็เล่าว่า
ยังคงมีอาการตอบโต้ได้ดีอยู่แล้วก็ถามหาน้องมะลิตลอดเลยนะคะ

เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจิตแพทย์ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับพระเอกหนุ่ม
และได้ชี้แจงเรื่องที่ถูกตัดเท้าซ้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ซึ่งคุณปอเองก็ไม่ได้มีทีท่าตกใจค่ะ
แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอดูท่าทีตอนที่เจ้าตัวนั้นมีสติกลับมามากกว่านี้ก่อนนะฮะ
ซึ่งอาน้ำอ้อยเชื่อค่ะว่าปอเข้มแข็งพอที่จะผ่านเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ไปได้
เพราะว่ามีนิสัยนักสู้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ ทราบเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่เมื่อวาน ทางแพทย์เนี่ยแล้วก็ทางหมอจิตวิทยา
ได้เข้าไปคุยเรียบร้อยแล้วครับปอก็ ไม่ได้แสดงความเอ่อ เรียกว่าความตกใจหรือว่าความเสียใจอะไรมากนะครับก็ถือว่าก็ผ่านไปตรงนั้นแล้วนะครับทีนี้ขึ้นอยู่ว่าเวลาเขาฟื้นมาจริงจังเนี่ย ว่าเขาต้องมากายภาพนะฮะตรงส่วนนั้นเราก็คิดว่าเขาน่าจะแข็งแรงแข็งแรงในด้านจิตใจ นะครับ
เพราะว่าตัวตัวปอเองเนี่ยเดิมทีก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว
ในด้านสภาวะจิตใจนะครับ
คงคงมีเหมือนกับพูดคุยเป็นเพื่อน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นปอได้ได้กลับมา

ณตอนนี้ตอนแรกเราก็ยังวิตกกังวลอยู่
แต่ในเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปก็
เขารับได้
ปฏิกิริยาการตอบรับ

แล้วก็ยังพูดคุยได้ปกติ

นะครับ เรื่องปอดที่ยังยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่

เหมือนเดิม คือไม่มีอะไรทรุด เพียงแต่ว่า เอ่อยังไม่มีอะไรที่จะต้องออกมาพูดให้ชัดเจนมากกว่านี้
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเคลื่อนไหว
แล้วก็ภรรยาคุณโบแวนด้าเมื่อวานนี้

พระเอกดังกอดลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิไว้ในอ้อมแขน

ให้กำลังใจกันอย่างท่วมท้นเลยล่ะค่ะ

เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลรามาธิบดี

อาคารสมเด็จพระเทพรัฐทุกชั้น

ติดตามอาการของพระเอกหนุ่มได้นะคะ

เป็นกำลังใจให้พี่ปอเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะ